ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาหลอนนะฮะ
ก็ที่พักเนี่ยอยู่แถวซอยอินธรรมระซอยเก้านะครับ
ก็ลงมาจากชั้นหกวิ่งไปวิ่งมาถึงชั้นสองกระโดดลงมา
ข้างล่างมุดไปอยู่ใต้ท้องรถบอกว่าจะมีคนฆ่า
นะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ อย่าเพิ่งฆ่าผม มาจากตึกเราเนี่ย พี่ พี่เขาจะเปิดประตูแล้ว พี่อย่าเพิ่งฆ่าผมนะ ผมขอร้อง
นี่ฮะ โอ้โหคือเอาจริงก็คือเหมือนคุยกันไม่รู้
เรื่องเลยเพราะเขาตะโกนอยู่อย่างเดียวว่าอย่าเพิ่งฆ่าผม
อย่าเพิ่งฆ่าผมอะ ครับก็ไม่มีใครจะไปฆ่าไปทำร้ายเขา
เขาก็มุดอยู่ใต้ท้องรถ ก็ไม่มี นั่นไงเนี่ยเขาบอกนั่นไง
ใครอะก็มีแต่ตำรวจมีเจ้าหน้าที่มีผู้คนแถว
นั้นที่ก็พยายามบอกว่าไม่มีใครทำอะไรแล้วไม่มีใครทำ
แต่เขาก็เนี่ยฮะตะโกนอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับซอยอินธรรมระซอยเก้าที่กรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสิบกุมภาพันธ์นะครับช่างภาพ
ไทยรัฐทีวีของเราอยู่แถวนั้นพอดี ผ่านไปแถวนั้น ค่ะ
พอดีก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยนอน
อยู่ใต้ท้องรถอาการก็เหมือนกับที่ท่านเห็นนะฮะเขา
บอกว่าเขามีคนเนี่ยไล่ฆ่าไล่ทำร้ายเขาพักอยู่บน
ชั้นหกของอาคารตรงตรงนี้แหละตรงที่รถจอดอยู่
นี่แหละค่ะนะฮะ นี่ตำรวจก็มานะครับต้องเอาตัวไป
สงบสติอารมณ์นะฮะท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็
เลยไปดูหน่อยนะครับ ไปดูว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดอะไร
ยังไงขึ้นนี่ฮะจุดเกิดเหตุเป็นลานจอดรถข้างอพา
นต์นะครับคนที่ดูแลอพาร์ทเมนต์เนี่ยบอกว่าผู้ชายในคลิปเข้ามา
เช่าห้องอยู่แบบรายวันอยู่กับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง
นะครับ เพื่อนผู้ชายของเขามักจะมาเปิดห้องที่นี่
เป็นประจำแบบรายวันนะนะครับคนที่อยู่ใต้
ท้องรถเนี่ยเขากระโดดลงมาจากชั้นสองเนี่ยเขาเพิ่ง
มาเป็นครั้งแรกในคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละมาถึง
พูดจาก็ดี อยู่อยู่สักประมาณสามทุ่มนะฮะผู้ชายคนนี้
วิ่งออกจากชั้นหกนะครับของห้องที่อยู่นะครับลงบัน
หนีไฟมันก็จะมาสุดที่บริเวณชั้นสามแล้วก็วิ่ง
ลัดชั้นสามข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของตึก
ก็ไปที่ประตูหนีไฟชั้นสอง
แล้วก็กระโดดลงมาจากประตูหนีไฟลงมาชั้นล่าง

ก็เพื่อนผู้ชายที่มาด้วยกันนี่เขา

แต่ไม่ยอมเข้าไปทำอะไรมาก
ไปดูใกล้เพราะเขานั่งอยู่ไกล

ไปตรวจในห้องเนี่ยไม่เจอพวกสารเสพติดยาเสพติดอะไรนะครับ
ไม่เจอยาเสพติดแต่เจอเข็มฉีดยาอยู่ในห้องน้ำ

ไปดูในห้องน้ำก็พบเข็ม
เข็มแต่ว่าไม่เจอสิ่งเสพติด

ใช่ค่ะแต่ก็ ทางตำรวจก็เหมือนจะประมาณว่าเออน่าจะใช้เข็มมากกว่า
ก็เลยเหมือนอาการ ใช้เกินกำหนดไปหรือเปล่า
ก็เลยเหมือนใช่เหมือนบ้า
น่าจะมาทางบันไดหนีไฟ มาเรื่อย
เพราะว่าบันไดหนีไฟมันเชื่อมต่อกัน
จนมาถึงชั้นสองมันจะไม่มีประตูใช่ไหมคะ
ก็จะกระโดดลงมาแค่ชั้นสองนั่นแหละแล้วก็มาตกตกลงข้างกำแพง
แล้วคนลูกค้าเนี่ยก็จะวิ่งไปซุกอยู่ใต้ท้องรถของตึกตรงข้าม
แล้วเขาก็ตะโกนร้องว่าอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมช่วยผมด้วยอย่ายิงผม

แล้วเขาก็จะพูดว่า ผมเล่นเยอะผมเล่นเยอะเขาจะว่าอย่างนี้

ก็ร้องตอนที่ว่าเขาอยู่ใต้ท้องรถ
ร้องแบบว่าเหมือนจะมีใครมาฆ่าอะไรอย่างนี้ตามฆ่าอะไรอย่างนี้
สภาพร่างกายเขาเป็นยังไงตอนนั้นที่พี่เห็น
จะมีแผลมีถลอกอยู่มั้งสันขา
นานไหมคะกว่าที่จะแบบตำรวจจะเอาตัวไปได้

ทันทีที่พี่เห็นถ้ามองทั่วไปพี่ว่าอาการนี้
ยังไง น่าจะหลอนอะ

ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวทั้งสองคนนะฮะ
ผู้ชายคนนี้แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในห้องด้วยกันเนี่ยไปตรวจสอบนะครับ
ก็เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเกิดจากอาการเสพยาเสพติดเกินขนาดนะครับ

ส่วนอพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุก็ได้เพิ่มมาตรการในการตรวจสอบ

จะแบบเป็นรายเดือนหรือว่ารายวันก็แล้วแต่
เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ